ทีมชาติไทยขอวัดใจออลสตาร์ไทยลีก สิบสี่
พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที